ผ่านเวลามารวมๆเนี่ยก็ประมาณแปดชั่วโมงแล้วนะคะ

คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตเก้ากรทมก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมกัน
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของบรรยากาศสดเลยในพื้นที่นะคะ
คุณสรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากที่แจ้งวัฒนะสิบแยกหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะคุณจุฑารัตน์คุณนันทรัตน์คะทั้งสองท่านคะบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครในพื้นที่เขตเลือกตั้งที่เก้าบรรยากาศตลอดทั้งวันเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะโดยเฉพาะจุดเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีหน่วยเลือกตั้งเยอะที่สุดในเขตหลักสี่ก็ยัง
มีประชาชนชาวทุ่งสองห้องรวมทั้งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทยอยมาเลือกตั้งกันอย่างคึกคักในขณะที่จุดดังกล่าวนี้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าราชการทหาร
ก็ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักเช่นเดียวกันค่ะ
บรรยากาศการเลือกตั้งนะคะของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางมา
จตุจักรในพื้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ แปดสิบห้า ถึง เก้า
ของนางยาใจสุวรรณราชนะคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีอดีต
คณะกรรมการหมู่บ้านและเป็นประชาชนชุมชนเคหะท่าทราย
ระบุว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาเลือกตั้งเพื่อเลือกผู้นำ
เข้าสภาแม้ว่าจะลำบากเรื่องของการเดินทางต้องนั่ง
รถเข็นวิวแชร์แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเลือกตั้งและมี
ความคาดหวังนะคะกับว่าที่สสคนใหม่อยากให้เข้ามา
เป็นตัวแทนประชาชนเพื่อพัฒนาชุมชนอย่างจริงจังค่ะ
อยากได้ค่ะ สอขอที่ดีมีคุณภาพอะค่ะเพราะว่า ต้องทำงาน
ให้ช่วยทำงานจริงให้กับหมู่บ้านของเรา เพราะว่า
หมู่บ้านของเราเนี่ย เจริญมานานแล้วแล้วก็ สมัยก่อน
พี่ก็เป็นกรรมการหมู่บ้านด้วย แล้วก็เราก็อยากเชิญชวน
ให้ทุกคนมาเลือกตั้งค่ะ ตั้งใจว่าจะมาเลือก ขณะที่
จุดที่ใหญ่ที่สุดของหน่วยเลือกตั้งเขตหลักสี่ที่ซอย
แจ้งวัฒนะสิบแยกหนึ่งแขวงทุ่งสองห้องซึ่งมีหน่วยเลือก
ตั้งในจุดนี้รวม สิบห้า หน่วยนะคะจุดนี้มีผู้มีสิทธิ์
เลือกตั้งรวมเกือบ หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็มี
ทั้งประชาชนชาวแขวงทุ่งสองห้องเดินทางเข้ามาใช้สิทธิ์
เลือกตั้ง แล้วก็ยังมีเหล่าบรรดาข้าราชการทหารเดินทาง
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในจุดนี้อย่างคึกคักทั้งสวม
เครื่องแบบทหารชัดเจนหรือว่าทหารบางรายก็แต่งนอก
เครื่องแบบมาเลือกตั้งเช่นเดียวกันนะคะจากการสอบถาม
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะประจำหน่วยเลือกตั้ง
ระบุนะคะว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้ง
จุดดังกล่าวนี้เป็นข้าราชการทหารประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งหนึ่งในข้าราชการทหารที่ให้ข้อมูล
กับทีมข่าวนะคะว่าเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งบอก
นะคะว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาเลือกตั้งค่ะเพื่อไม่
ให้เสียสิทธิ์เลือกคนดีเข้าสภาพร้อมกับเชิญ
ประชาชนในแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อย่านอนหลับทับสิทธิ์อีกด้วยค่ะ

มาตามมามาตามสิทธิ์ใช้สิทธิ์อย่าให้เสียสิทธิ์แค่นั้นเอง
เพราะว่าถ้าเสียสิทธิ์แล้วมันปัญหามันจะตามหลังมาอีกเยอะ
ในเวลานี้นะคะด้านในชั้นหนึ่งของอาคารสำนักงานหลักสี่
มีการเตรียมพื้นที่ในส่วนของห้องทะเบียน
เป็นฝ่ายประมวลผลคะแนน
ซึ่งหลังจากปิดหีบเลือกตั้งซ่อม สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็จะมีการเริ่มนับคะแนนแล้วก็รวบรวมมาที่สำนักงานเขตหลักสี่แห่งนี้
อย่างไรก็ตามนะคะก่อนปิดหีบค่ะ
หากมีความจำเป็นหรือประชาชนท่านใดไม่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
ต้องแจ้งต่อนายทะเบียนท้องถิ่นหลังการเลือกตั้งเจ็ดวัน
หรือว่าแจ้งด้วยตนเอง สาม วิธีนะคะ
คือที่สำนักงานเขตหลักสี่สำนักงานเขตจตุจักร

และแจ้งทางเว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียนกรมปกครองค่ะ
คุณผู้ชมคะด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศของบริเวณแนวถนนในซอย

ซึ่งก็มีการตั้งจุดลงทะเบียนในส่วนของการเลือกตั้งซ่อมสส.
ซึ่งก็มีประชาชนทยอยเดินทางกันมาอย่างคึกคัก
ในขณะที่ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้
ทีมข่าวนะคะได้รับรายงานนะคะว่าจะมีในส่วนของ
นายสำราญผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ
การเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร
เดินทางเข้ามาตรวจหน่วยเลือกตั้งอีกด้วย
ซึ่งก็ถือว่านับถอยหลังอีกไม่ถึงสองชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ที่จะมีการ เตรียมปิดหีบนะคะ

ในการที่จะเริ่มนับคะแนนแต่ละหน่วยเลือกตั้ง
ก่อนที่จะรวบรวมไปยังสำนักงานเขตหลักสี่
แล้วก็เพื่อที่จะนับถอยหลังนะคะในการประกาศผลคะแนน
ซึ่งก็จะมีการเริ่มประกาศผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
คาดการณ์ว่าในเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบนาฬิกาของวันนี้
ที่สำนักงานเขตหลักสี่อีกด้วยค่ะ
สรัญพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ค่ะขอบคุณคุณสรัญพัฒน์ด้วยนะคะ ชั่วโมงครึ่งค่ะยังมีเวลาถ้าใครยังไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์นะคะ รีบไปใช้สิทธิ์ของตัวเองซะจะได้ได้คนที่ตัวเองต้อง ใช่